ส่วนเรื่องของการชมฟุตบอลชมให้เป็นเกมกีฬา
อย่าเล่นพนันแต่ถ้าจะทายผลให้ถูกต้อง

ใช่แล้วแล้วก็ต้องเสี่ยงทายด้วยคุณผู้ชม

พาไปดูความน่ารักของสัตว์ในบ้านเรา
เขาก็ร่วมเสี่ยงทายฟุตบอลโลกเหมือนกัน
มีหลายอย่างเลยนะฉลามก็มีควายก็มา

แต่ละตัวก็ทายถูกบ้างทายผิดบ้าง
เดี๋ยวไปดูสีสันกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม
เริ่มที่เจ้าบอยสิงโตขาวประจำสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ

นัดเปิดสนามดูบรรยากาศสิ

คือนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เขาก็เอาเหยื่อที่เป็นเนื้อสด
แขวนไว้ใต้ทงชาติของทั้งซาอุแล้วก็รัสเซีย
สุดท้ายก็ชักรอกเข้าไปในส่วนจัดแสดง
แล้วเจ้าบอยก็กระโดดตะปบเหยื่อ
ทำนายแบบสองในสามครั้งนะคะ
ผลก็คือเจ้าบอยเนี่ยไปตะปบเหยื่อในฝั่งของธงชาติรัสเซียทั้งสองครั้ง
นี่ฮะ ครับ นี่แหละ
ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูที่บ้านคุณสืบสกุลเชียงใหม่กันบ้างดีกว่า

ที่เจียงใหม่ซูอคอเรียมนะครับจัดกิจกรรมสร้างสีสัน
ด้วยการนำปลาฉลามมาทำนายผลฟุตบอลโลก
คู่แรกนัดเปิดสนามรัสเซียกับซาอุดีอาบราเบีย
ใช้วิธีเสี่ยงทายด้วยการให้ปลาฉลามไหว้เข้าไปกินเหยื่อ
ผูกติดไว้กับทงชาติของทั้งสองประเทศ
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณฮะ
ฝูงปลาฉลามฮะรุมกินเหยื่อที่ผูกติดกับธงชาติของซาอุดีอาระเบียไปถึง สาม ครั้ง
ก่อนจะมากินเหยื่อที่ผูกติดกับทงชาติรัสเซีย
เจ้าฉลามฮะและครั้งต่อไปแมทหน้าคู่ต่อไป
เราจะเชื่อดีไหมฮะ
คุณผู้ชมพาไปดูที่สุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ
ที่นี่เลยหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยที่อำเภอศรีประจันทร์นะคะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรชื่อดังแล้วค่ะ
เขามีการจัดกิจกรรมเหมือนกันทายผลเสี่ยงทายกันดู
เอาเจ้าโพทองเจ้าโพทองคือตัวนี้เลยเป็นพญาควายอายุสิบแปดปี
แล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นดาราควายประจำฟาร์มเลยนะคุณ
เอามาเสี่ยงทายก็ให้กินย่าสดแล้วค่ะ

ที่ผ่านก็จะติดทงชาติแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
แปด ทีม ใช่ เยอรมนีเอ่ยสเปน อาร์เจนตินา อังกฤษ บราซิล หลายทีมเหลือเกิน

ทีนี้ไปดูหน่อยสิเจ้าโพทองก็เดินดิ่งไปเลยค่ะ
ไปที่พานของทีมชาติอาเจนติน่า
หลังจากนั้นเขาตามต่อไปที่ไหน
เดี๋ยวดูนะ ไปที่สเปนต่อไปที่บราซิล แล้วก็รัสเซีย
ส่วนการเสี่ยงทายคู่เปิดสนามรัสเซียกับซาอุ
ผลปรากฏว่าเจ้าโพทองเนี่ยเลือกกินย่าในพานของทีมชาติรัสเซียนะคะ

ครับก็เป็นสีสันให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ